ไปต่อกันที่เรื่องของคุณตาวัยหกสิบเจ็ดปีเขาดีใจมาก
ตำรวจอุดรเอารถมาส่งให้
คือรถจักรยานยนต์เขาหายไปปีกว่าแล้วได้คืน

แล้วก็หวังว่าจักรยานคันนั้นจะได้คืนนะ
เพราะคุณลุงคนนี้จักรยานยนต์หายไปปีกว่าแล้วดูดิภาพที่เห็นคือโอ้โห
ผมขอบคุณจริงคุณตำรวจคือแบบ
ใครจะคิดว่ามันหายไปปีกว่าแล้วมันจะได้คืน
นายนครศรีบุญเรืองอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านตำบลหมาแข้งอำเภอเมืองอุดรธานี
ก้มกราบเลยครับกราบตำรวจเลยฮะ
ก้มกราบพลตำรวจตรีวรณัฐผันผ่อน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีนำรถจักรยานยนต์คันนี้
ฮอนด้าเวฟร้อยสีแดงทะเบียนขอไข่ต่อเต่าทอทงเจ็ดหกหกอุดรธานีมาคืน
ถูกคนร้ายขโมยไปตั้งแต่ปีหกหนึ่งครับยี่สิบสองกรกฎาคม
คิดว่าคงไม่ได้คืนแล้วครับ
ตำรวจเขาบอกว่าหลังจากที่ผู้เสียหายไปแจ้งความไว้ที่สพอุดรธานีผ่านไปหนึ่งปีหกเดือน

ตำรวจสพเมืองอุดรได้รับแจ้งจากเจ้าของหอพัก
ในซอยจินตคามในเขตเทศบาลนครอุดรธานีบอกว่า
รถคันนี้ไปจอดอยู่ที่หอพัก
จำได้ว่ามีคนไปแจ้งความว่ารถคันนี้หายไป
ไม่รู้เป็นของใครเหมือนกันไปจอดไว้หลายวันแล้ว

แล้วก็เอาเอกสารใต้เบาะอ้าวไปพบชื่อของนายนคร

แล้วคุณดูสภาพคุณดูภาพนี้กอดรถอย่างนี้เลย

จากก้มกราบตำรวจแล้วยังกอดรถจักรยานยนต์ของตัวเอง
เขาบอกว่าเขามีอาชีพขายประกัน
ก็จะขี่รถคันนี้ไปทำงานทุกวัน
รถคันนี้เปรียบเสมือนคู่ทุกคู่ยากคู่ชีวิตอยู่กันมาสิบกว่าปี
อยากจะขอบคุณตำรวจทุกนายที่ใส่ใจดูแลและนำรถมาคืนให้ถึงบ้าน
โอ๊ยน้ำตาเล็ดน้ำตาล่วงดีใจมาก
รถหายไปปีครึ่งสุดท้ายกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ